เรื่องการจับโจรโดยเฉพาะโจรที่แบบเสียแป้งอาจจะมีของดีมีวิชาอาคม

หลายคนเขาบอกว่ามีทั้งพระพระดีใช่ไหมมีพระสามอันสี่อันสี่องค์
เดี๋ยวต้องไปถามทางลูกชายของอดีตในตำรวจชื่อดังที่มีวิชาอาคม
ไล่ปราบโจรร้ายมาแบบทั่วประเทศไทย

อันนี้คือขุนพันธ์นะครับทุกผู้ชมครับ
หน้าคล้ายกันเลยเห็นไหมฮะ แต่ลูกชายท่านก็อายุเจ็ดสิบสองแล้วนะฮะต้องเรียกคุณตาแล้ว ใช่ค่ะ อืม
คุณตานุ่ยณสันพันธรรักษ์ราชเดชปัจจุบันอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ
คุณตะหนุ่ยอยู่ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะท่านเป็นลูกชายของ
พลตมตรีขุนพันธรรักษ์ราชเดชอดีตในตำรวจชื่อดังของวงการตำรวจไทย
ที่มีชื่อเสียงมากเรื่องการปราบโจรร้ายในทั่วทุกภูมิภาคของไทย
โดยเฉพาะพวกโจรที่มีวิชาอาคมต่างๆนี่วันนี้นะฮะคุณตาหนุ่ย
ท่านก็ ขอฝากบอกผ่านไทยรัฐทีวีนะถ้าเกิดเสียแป้งฟังอยู่นะ
ยังแบบหนีอยู่ได้แล้วก็แบบยังดูข่าวได้อยู่เนี่ย
ขอให้ออกมามอบตัวเถอะในฐานะเป็นสิทธิ์วัดเขาอ้อเหมือนกัน
แล้วก็ขอให้มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
คุณตาหนุ่ยเชื่อว่าเสียแป้งเนี่ยถ้าเกิดกลับมาติดคุก
เดี๋ยวก็จะได้ออกมาสู่ โลกภายนอกได้ใช้ชีวิตตามปกติ
อายุก็เพิ่งสามสิบเจ็ดปีในฐานะที่เป็นลูกชายของนายตำรวจที่มีวิชาอาคม แล้วก็เชื่อว่าเสียแป้งก็พอจะมีวิชาอยู่บ้างคุณตาหนุ่ยก็เลยแนะนำฝ่ายของตำรวจ
ที่กำลังตามไล่ล่าเสียแป้งนะครับว่าคงต้องเปลี่ยนยุทธวิธีนะ
หันมาพรางตัวปลอมตัวเป็นชาวบ้านก็ได้
จะได้จับคนร้ายได้ง่ายเหมือนสมัยที่คุณพ่อคือขุนพันธ์เนี่ย
เคยบุกจับเสือร้ายมาได้หลายคนก็ใช้วิธีปลอมตัวนี่แหละ
ขุนพันธ์ท่านนุ่งสโรงบ้างใส่รองเท้าแตะก็มี
ไม่เคยใส่ชุดตำรวจเต็มยศไปจับโจร ไม่งั้นโจรมันรู้ตัวหมด ค่ะ
ส่วนเรื่องวิชาอาคมคุณพ่อคือขุนพันธ์ร่ำเรียนมาจากวัดเขาอ้อจนเชี่ยวชาญ
แล้วก็นำมาใช้จับโจรผู้ร้ายจับเสือร้ายได้ผลมาหลายครั้ง
ซึ่งจะให้ร่ายชื่อทั้งหมดเนี่ยคุณตาหนุ่ยบอกคงจะไล่ไม่หมดจริง
แต่จำได้ว่าก่อนที่พ่อจะออกไปจับโจรเนี่ยพ่อจะตรวจดูพวกเลิกยามก่อนนะ
จะเอาวันเดือนปีเกิดของโจรร้ายเนี่ยมาตรวจดูก่อนว่าเออวันนี้ถ้าเกิดจะไปจับมันเนี่ย
ดวงมันจะเป็นยังไงดวงจะถูกจับหรือดวงจะรอดหรือดวงจะจับตายจับเป็น
วันไหนถึงควรจะไปลงมือจับซึ่งได้ผลมาหลายราย
แม้กระทั่งคนร้ายที่เล่นของเล่นศัยศาสตร์มีเหล็กไหลติดตัว ก็จับได้มาแล้วนะฮะ ค่ะ
บางคนเนี่ยมีเหล็กไหลติดตัวยิงไม่เข้าเนี่ย ขุนพันธ์ท่านก็หลอกล่อนะฮะ
จนสามารถใช้เหล็กแหลมเนี่ยแทงเข้านะฮะแต่ว่าแทงทางทวันหนักอย่างเงี้ย โอ้โห

พอผมนี่เขาจะเอาวันเดือนปีเกิด ของผู้ร้าย มา คำนวณก่อนมาเลโม่ก่อนคือ
ถ้าบ้านเราก็คือเหลโม วันตายวันไหนนี่ออกไปจับ
แล้วก็ต้องไปตามทิศทางทิศเทวดา
เขาจะมีคาถาอาคมไปมัดไปจับไว้
คือเรียกไงว่าไปไปมัดตีนมัดมัดมือนะครับ

คือมันมันจะฉายไม่เหมือน
นะครับ คือคือในส่วนที่พอเรานี่ไม่ถึงทางคุณ
ใช้วิธีนี้ใช้ปฏิบัติพนันทุกคนกับ คือถ้าได้รู้
วันเดือนปีเกิดของผู้ร้ายเลยก็ เรียบร้อย ที่คุณตาหนุ่ย
บอกว่าเป็นสิทธิ์วัดเขาอ้อเหมือนกันเนี่ยนะอยากให้ทาง
เสียแป้งมามอบตัวเนี่ยเสียแป้งเป็นสิทธิ์วัดเขาอ้อวัด
จังหวัดพัทธลุงนะฮะอ่าเราก็ไปตรวจสอบนะครับ
ว่าเอ๊ะเขาเคยเป็นสิทธิ์วัดเขาอ้อจริงหรือเปล่า ค่ะ
เราไปเจอภาพเมื่อสิบสองกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะฮะ
สี่ปีที่แล้วนะครับ อ่า มันเป็นวันที่วันนั้นนะฮะ
เมื่อสี่ปีก่อนนะฮะ ทางวัดเนี่ยมีพิธีแช่น้ำว่านหนึ่งร้อยแปดชนิด
พร้อมกับรอกินข้าวเหนียวดำที่ผ่านการปลุกเสกตามพิธีกรรมของสำนักเขา
อ้อ ผู้ชายนะชายชาตรีเนี่ยกินข้าวเหนียวจากว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดเข้าไปเนี่ย
ผ่านการปลุกเสกด้วยจะอยู่ยงคงกระพัน โดยผู้ชายที่มาเข้าพิธีนะฮะ
จะได้รับการป้อนข้าวเหนียวจากพระอาจารย์ในโบสถ์ นี่เห็นไหมฮะ
พิธีของวัดเขาอ้อนะครับที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
แล้วเราก็ไปเห็นภาพผู้ชายคนหนึ่ง ไปรอกินข้าวเหนียวดำปลุกเสกจากมือของพระอาจารย์เหมือนกัน
ท่านผู้ชมช่วยดูหน่อยนะ ว่าใช่ไหม
คนนี้เหรอคะ โอ้ คล้ายอยู่เหมือนกันนะ นี่ อ่า
จะใช่เสียแป้งไหม ภาพนี้เมื่อสี่ปีที่แล้วนะฮะแต่
ขวามือนั่นคือภาพล่าสุดตามหมายจับของเจ้าหน้าที่นะครับ
ที่แจ้งข่าวถ้าใครเห็นเบาะแสแล้วแจ้งเนี่ย
จับเสียแป้งได้ได้หนึ่งล้านนะ อ่า นี่ครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ซึ่งเราก็ถามไปยัง แหล่งข่าวของเราเนี่ย
เขายืนยันกับเรานะครับว่าผู้ชายที่เห็นในภาพในคลิปเมื่อสิบสองกุมภาพันธ์หกสอง
เป็นเสียแป้งจริงนะฮะช่วงนั้นเขากำลังลงสมัคร
สจอยู่นะฮะแต่ตอนนั้นเขาไม่ได้เขาสอบตกนะ ค่ะ
ความจริงก็เตรียมจะลงอีกเนี่ยนะฮะถูกจับแล้วก็
แล้วก็หนีคุกออกมา ตอนนั้นเสียแป้งก็จะเดินทางไปร่วมทำ
พิธีกรรมของวัดต่างเนี่ยเป็นประจำนะครับ
คลิปเมื่อสักครู่อาจจะดูไม่ชัดนะฮะเราได้ภาพชัดมา
อ่าอันนี้ รอยศกรอยสักใช่ไหม อันนี้ใช่แหละ
หน้าก็ใช่นะคะ ใช่ค่ะ หนวดด้วยนะ
หรือถ้าเกิดไม่ใช่ขึ้นมาแล้วเป็นคุณพี่ท่านไหนยังไงบอกมาได้นะ ค่ะ
เดี๋ยวจะได้แจ้งข่าวแก้ไขกันให้
แต่ทางวัดท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะ
ทำผงทำผิด เขาก็พิพากษาติดคุกใช่ไหม

ทุกผู้ชมครับวัดเขาอ้อสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะฮะพุทธศักราชนะฮะ
ปัจจุบันเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่ากับว่าก่อตั้งมาเนี่ย เก้าร้อย ปีแล้วนะครับ
วัดนี้ ได้รับการ กล่าวขานกันมานะฮะตั้งแต่ตอนนั้นนะครับว่าเป็นแหล่งวิทยาคมทางศัยศาสตร์
มีชื่อเสียงโด่งดังมาเนิ่นนานตั้งแต่โบราณ
มีพระเกจิอาจารย์หลายท่านนะครับที่สืบต่อวิชามาจากทางวัดเขาอ้อนะครับ
แล้วก็นำไปช่วยเหลือชาวบ้าน หรือว่าไปถ่ายทอดต่อกันนะครับ
อย่างเช่นพระอาจารย์ทองเท่าพระครูสิทธิยาพิรัตน์ หรือว่าหลวงพ่อเอียดนะฮะ
พระอาจารย์นำแก้วจันทร์พระอาจารย์ศรีเงินวัดดอนสารา
พระครูพิพัฒน์สุริธรหรือว่าอาจารย์คงวัดบ้านสวน และพระอาจารย์ปานวัดเขาอ้อครับ